เราเล่าเรื่องช้างป่าไป เมื่อสามวันก่อน ครับ
แล้วก็เพิ่งเล่าว่าเจ้าละมุดไปเหยียบเจ้าหน้าที่

ที่เจ้าหน้าที่เส้นให้กับช้างป่า
เพราะอะไรช้างทำร้ายเจ้าหน้าที่
จนเจ้าหน้าที่เสียชีวิตเมื่อ ช่วงประมาณเกือบเกือบตีหนึ่งที่ผ่านมานะ ครับใช่ครั

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนประมาณเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีนะคะ
ได้รับแจ้งว่ามีคนถูกช้างป่าทำร้าย
เหตุการณ์เกิดขึ้นในสวนลำไยของชาวบ้านค่ะ
ในพื้นที่หมู่สองที่ตำบลโป่งน้ำร้อน
อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีค่ะ

ก็คือนายสมภพศรีงามอายุ สี่สิบสอง ปี
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า

สภาพเนี่ย ถูกช้างทำร้าย
หงายเสียชีวิตอยู่ในสวนลำไยค่ะ
แล้วก็จากการสอบถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์

กำลังออกตรวจสอบร่องรอยของช้าง
ทีนี้รู้ไงว่าช้างมันเข้ามาในสวนลำไยของชาวบ้าน
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบร่องรอยในสวนลำไย
แล้วโดนช้างทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
ทีนี้ก็มีการส่งร่างของเจ้าหน้าที่ผู้ตาย

ตามกระบวนการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
ตอนนี้คณะเจ้าหน้าที่ป่าไม้คลองเครือหวาย

นำร่างของนายสมภพนำส่งชนะสูตร
ที่โรงพยาบาลโป่งน้ำร้อนนะ

แล้วก็นำศพกลับไปทำพิธีทางศาสนา
แต่ทีนี้เรื่องของการที่จะไม่ให้ช้างป่า

จนทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นสิ่งสำคัญครับ

แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเมื่อวันที่สิบเอ็ดเนี่ย
ก็มีช้างป่าทำร้ายพระลูกวัด

พระประจนสุขสิงห์อายุหกสิบหกปี

เหตุการณ์ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นรอบที่สอง
นะคุณนะเป็นรายที่สองของเดือนนี้เลยนะ
เดือนนี้ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จันทบุรีนะ